เวลาไปร้านอาหารตามสั่งเนี่ยนะคุณผู้ชมมีเมนูสิ้นคิดกันหรือเปล่า
จะเป็นเมนูไหนติดตามในเช้านี้ต้องรู้
มาเรื่องนี้กันก่อนครับต้องรู้เลยถ้าคุณไปตลาดนะเพราะว่าสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ
ประกาศปรับขึ้นราคาแนะนำจำหน่ายหมูเนื้อแดงโดยอิงตามราคาหมูมีชีวิตที่ปรับขึ้นไปสี่บาทต่อกิโลกรัม
จากเดิม หกสิบสอง ก็เป็นโลละ หกสิบหก บาท เลยเป็นผลให้ต้องปรับขึ้นราคาหมูเนื้อแดงคุณผู้ชม
ราคาขายส่ง ขายส่งห้างนะเขาปรับเพิ่มขึ้น หก บาทต่อกิโลกรัมครับ จากเดิมราคา เก้าสิบเก้า บาทต่อกิโลกรัมก็เป็น หนึ่งร้อยห้า บาทต่อกิโลกรัม
และราคาขายปลีกปรับขึ้น แปด บาทต่อกิโลกรัม จาก หนึ่งร้อยยี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ก็ปรับขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
ราคานี้ปรับขึ้นมาตั้งแต่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท เดินหน้าตอกย้ำยุทธศาสตร์ส่งเสริมท่องเที่ยวไทย
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้คุณผู้ชมเขามีงาน World กะเพรา Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสาม ครับที่คลองผดุงกรุงเกษม
เขาจะนำเสนอเรื่องราวและวัฒนธรรมของเมนูผัดกระเพราทั้งกระเพราแบบดั้งเดิมและกะเพราแบบสมัยใหม่ให้นักท่องเที่ยวและคนที่ชอบกินรสชาติของเมนูกะเพราได้มาลิ้มลองกันผลักดันให้เป็นเมนูของโลกที่สำคัญยังมีการแข่งขันผัดกระเพราชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทด้วยนะครับ
และทางด่วนอุดรรัตยาสายบางปะอินปากเกร็ดจำนวนสิบด่านด้วยกันครับ